ไปดูนะครับผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบแปด ฐานะเป็นแฟนเก่านะเป็นแฟนเก่า
ทำทีขี่รถไปเฉียวชนแฟนใหม่เป็นผู้ชายนะ
นะครับเป็นผู้ชายมีปากเสียงกันนะครับ
แล้วเอาไม้ไล่ตีตีที่จุดสำคัญจนนิ่งไปเลยแบบนี้ครับ
โอ้ย โอ้ยไม่ครับ มึงจะใช้
คุณไม่ได้แทงคุณอะ
ตีอะไรอะคอนี่เหรอ แก้ที่เดี๋ยวเรา พี่ยุทธ พี่ยุทธ
ไป

แตกว่าอะไรก็ไม่รู้ไอ้ควายเอ้ย
โอ้โหตีนิ่งไปเลยคุณผู้ชมดูครับนี่ภาพจากกล้อง
เป็นอดีตสามีของนางสาวเกษรินถือไม้ไล่ฟาด
นายยุทธนาโพทองอายุสี่สิบแปดปี
คนนี้นะครับรายงานบอกว่าเป็นสามีใหม่ของนางสาวเกษริน
ล้มไปกองกับพื้นคุณผู้ชมโอ้โหดูฟาด
ฟาดซ้ำจนเสียชีวิตครับนางสาวเกษลินอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูออกมาทั้งนุ่มกระโจมอกนั่นแหละ
รีบเข้าไปห้ามนะครับไม่นานนายนิคมผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหนี
จังหวะขี่รถหนีก็มีการแหม่หยุดอยู่ตรงนะครับ
คนที่เขาเจ็บนอนอยู่ตรงนี้นิดนึงด้วย
นางสาวเกษลินเล่าบอกว่านายนิคมคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เป็นรายเดอร์แล้วก็เป็นแฟนเก่าที่เธอเลิกกันมาปีนึงแล้ว
คบกันมาสี่ปีเลิกกันมาปีนึงนะครับ
ส่วนนายุทธนาผู้เสียชีวิตเป็นแฟนใหม่
คบหากันได้ห้าเดือนนะครับ

กำลังแต่งตัวจะไปทำงานแต่รู้ล่ะรู้คร่าว
หลังจากไปย้อนดูกล้องวงจรปิดเห็นทั้งคู่ทะเลาะกัน

ขี่รถมาเฉียวนายุทธนาที่เป็นแฟนใหม่
กำลังยืนดูปลาอยู่หน้าห้อง
จากนั้นก็มีปากเสียงกันถึงขั้นที่นายนิคมเนี่ยคว้าไม้เนี่ย
ไล่ฟาดไล่ตีนายุทธนาสามครั้งจนนิ่งไปเลยครับ
พอได้ยินเสียงเธอก็ออกมาดูแต่พบว่า
นายุทธนานั้นนิ่งไปแล้วนะครับ
ตาลอยหายใจรวยลินแล้ว
ต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
แต่ในที่สุดนายยุทธนาเสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ยืนยันว่าเหตุที่เกิดนะครับไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาว
เพราะว่าเธอกับผู้ก่อเหตุเลิกกันมานานแล้ว
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ย จะยังทำใจไม่ได้

ไม่มีนะคะตอนทะเลาะกันนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องทะเลาะกันเรื่องชู้สาวอาจ
เรื่องแบบแขวะกัน
เหตุเฉพาะหน้า ใช่
ทุกทีก็เจอกันสวนกันก็ไม่ได้มีอะไร
ล่าสุดชุดสืบสวนจับตัวนายนิคมปูนทองได้แล้ว
ที่ซอยวัดเพลงซอยจรรย์สนิทวงเจ็ดสิบห้า
พร้อมกับรถจักรยานยนต์หลังจากนั้นก็
นำตัวไปค้นหาอาวุธเป็นไม้หน้าสามนะครับ
ที่ก่อเหตุที่ซอยบางขุนนลยี่สิบเก้า
ขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายนิคมผู้สื่อข่าว
พยายามถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายนิคมเขาก็อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจทำ
และเหตุการณ์ทุกอย่างก็อยู่ในกล้องวงจรปิด
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนนำตัวนายนิคมแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบางขุนนนท์ดำเนินคดีต่อไปครับ